สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วนะคะ
เพราะเชื่อว่าหลายคนนะคะกำลังเล็งใครอยู่
คุณเล็งใครอยู่คุณจะไปรักใคร
คุณอย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ
วันนี้ถ้าใครรักตัวเองก็อย่าลืมมองซ้ายมองขวาร่มอยู่ไหนนะ
ติดมือไปด้วยนะคะเพราะวันนี้ฝนตกลมแรง
และบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตกได้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศก่อนที่จะออกไปเดทกันหน่อยค่ะ
ณวันนี้ณช่วงเวลานี้เมฆฝนว้ายตายแล้ว
มาทั่วอาทิศทั่วไทยเลยนะคะจะเห็นว่ามากันหมดนั่นแหละค่ะ
ตั้งแต่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกยาวไปจนถึงภาคใต้
และเน้นที่ภาคใต้นะคุณผู้ชมวันนี้จะเห็นว่ามันมีจุดสีเขียวๆอยู่ด้วย
นี่คือกลุ่มเมฆที่จะทำให้เกิดฝนได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบคือมาแน่ๆมาชัวร์
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้นะคะอย่างแรกเลยค่ะ
ลมตะวันตกเขายังคงอยู่ในพื้นที่และเสริมด้วยลมหนาวที่มีกำลังแรงขึ้น
แต่ลมหนาวที่เขาพัดกลับเข้ามาในครั้งนี้ มาเจอกับความชื้นที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ
บวกกับลมตะวันออกเอาพัดพาความชื้นจากทะเลขึ้นมาแบบนี้
มาเจอกันทำให้ช่วงตรงนี้ค่ะภาคกลางกรุงเทพมหานครภาคตะวันออก
อีสานตอนล่างภาคใต้ฝนมาแน่นๆเลยโดยเฉพาะช่วงเช้า
ช่วงเช้าเช้าเนี่ยใครที่อยู่ริมทะเลภาคตะวันออก
กะจะออกไปชิวซะหน่อยว้ายเจอฝนค่ะเห็นไหมคะ
เนี่ยเป็นจุดตรงนี้สีเขียวสีส้มส้มภาคตะวันออกตอนเช้า
เจอฝนเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นหลังเที่ยงไปค่ะ
ช่วงประมาณบ่ายสองกระจายเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะภาคใต้
แน่นเหมือนกันนะฝนนะภาคใต้ทั้งภาคเลยนะคะ
ลากยาวไปเลยและพอฝนเพิ่มขึ้นแบบนี้
คลื่นก็สูงตามไปด้วยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
คลื่นสูงช่วงบริเวณภาคใต้ตอนล่างแต่ตอนนี้สูงขึ้นมาเรื่อยนะคะ
มาจนถึงช่วงประมาณจังหวัดชุมพรและลากยาวไปจนถึงนราธิวาสเลย
ช่วงนี้ค่ะอากาศหนาวเขาถอยร่นลงไปแล้ว
จะเห็นว่าเส้นความเย็นเนี่ยโอ้โหถอยหลังกลับไปนะคะ
ยังคงเหลือแต่ความชื้นและถามว่ายังหนาวไหมบางพื้นที่หนาวไหม
ภาคเหนือตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นยอดดอยยอดภูภาคอีสานเช่นเดียวกันนะคะ